ในช่วงของถอดสูตรวันนี้นะคะ
คุณพีรวัตรอัธนาคก็จะพาไปพูดคุยกับทางประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารทหารไทย

พาพนักงานไปทำกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสังคมนะคะ
ติดตามเรื่องนี้ได้ในถอดสูตรค่ะ
บุญทักษ์หวังเจริญ ประธานเจ้าหน้าที่ บริหาร ธนาคาร ทหารไทยจำกัด มหาชนคือถ้า มันได้มา เพื่อเปลี่ยนทั้งองค์กร กลับบ้านไปนะ ผู้คนเริ่มเก็ต นะครับ
และจะทำให้เกิดผลดีกับลูกค้าที่ใช้บริการ

เพราะว่าเราก็สามารถสร้างบริการซึ่งตรงใจลูกค้า
ซึ่งลูกค้าไม่เคยได้รับมาก่อน
แล้วก็ ก็ช่วยผลักดันให้ระบบแบงก์ ให้การบริการที่ดีกับลูกค้าเพิ่มขึ้นครับ
เอกลักษณ์ที่สำคัญสุดก็คือเอาลูกค้าเป็นศูนย์กลางจริงๆ
แล้วก็เข้าใจถึงความต้องการของลูกค้า
ความต้องการลูกค้าบางครั้งลูกค้าไม่ได้บอกเราด้วยซ้ำไปว่าเขาต้องการ

เราต้องเข้าใจถึงชีวิตเขาแล้วก็สามารถ พัฒนาผลิตภัณฑ์
ซึ่งพอเขาได้ใช้เขาคิดไม่ออกว่าสมัยก่อนเขาอยู่ได้ไง

อันนี้เป็นสิ่งที่ที่สำคัญที่สุด
สำหรับธุรกิจธนาคาร บุญทักษ์มองว่าปัจจุบันพัฒนาขึ้นอย่างมาก
พร้อมกับการแข่งขันที่เข้มข้น
อันที่หนึ่งก็คือมันมีเทคโนโลยีเข้ามา
อันที่สองมันก็จะมีคู่แข่งเพิ่มขึ้น
คู่แข่งนี้พูดถึงไม่ใช่พูดถึงแบงก์ต่างชาตินะครับ

เป็นการที่เราจะสร้างบริการที่ดีให้กับลูกค้านะครับ
สไตล์การทำงานของบุญทักษ์ จะมีเป้าหมายชัดเจน
และส่งเสริมทุกคนให้มีพื้นที่แสดงความคิดเสนอไอเดียได้อย่างเต็มที่
สิ่งที่ผมทำก็คือ ทำเป้าหมายต่างๆที่ชัดเจน
สร้างโครงสร้างให้คนเก่งๆมาอยู่
แล้วคนเก่งๆเหล่านั้นเนี่ยสามารถแสดงผลงานออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับ

ผมไม่ได้ลงไปทำรายละเอียดด้วยตัวเอง
แต่ผมสร้างเวทีเพื่อให้คนเก่งได้สามารถมาแสดงความสามารถบนเวทีได้อย่างเต็มที่
เพราะงานอาสาจะช่วยทำให้เข้าใจคนรอบข้างได้มากขึ้น
และถือเป็นการมอบสิ่งดีกลับคืนสู่สังคม
ทำให้ทุกคนในองค์กรมีความสุข ได้ร่วมเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน
ผมคิดว่างานอาสาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ช่วยในการสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะครับ
วัฒนธรรมองค์กรที่ว่าเราไม่ได้เป็นระบบอุปถัมภ์
วัฒนธรรมองค์กรที่ว่าเราสามารถที่จะนอกจากสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดี บริการลูกค้าที่ดีเนี่ย
พนักงานที่มาจอยเนี่ยตอนแรกเราก็กังวลว่าพนักงานเขาจะบอกว่าเขาจะเหนื่อย
เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์เขาก็เหนื่อยมาแล้ว วันเสาร์วันอาทิตย์บางวันก็ต้องมาทำงานกิจกรรมชุมชน
แต่สิ่งที่พบก็คือพนักงานที่มาทำอันนี้เป็นปีที่สี่ที่เราทำละ
พอมาทำแล้วเนี่ย เขาอยากจะกลับมาทำอีก
เพราะว่ามันให้ความรู้สึกที่ดีกับเขาว่าเขากำลังทำสิ่งที่ให้กับคนอื่นนะครับ
ความสุขที่ได้รับจากการให้พร้อมทั้งได้เรียนรู้คนรอบข้าง
กิจกรรมที่ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ
คุณทักมองว่านี่คือความประทับใจที่อนาคตตั้งใจอยากจะทำอย่างต่อเนื่อง
แต่พอมาคิดสร้างคอนเซปต์นี้เมื่อ สี่ ปีที่แล้วเนี่ยแล้ว
เริ่มมีส่วนร่วมเนี่ย มันก็ทำให้ผมเองเนี่ยผมเองเนี่ยได้เรียนรู้นะครับว่า งานอาสาให้กับชุมชนเนี่ยนะครับ
มันเป็นงานที่ให้ผลตอบแทนทางจิตใจที่ดีมาก
เราทำให้กับคนอื่นนะครับเมื่อทำเสร็จเราจะมีความรู้สึก
เอ่อ
มีความรู้สึกมีความสุขนะครับแล้วก็อยากจะกลับมาทำอีก
มันทำเพื่อคนอื่น แบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่กัน นั่นแหละ
คือความสุขที่แท้จริง
ผมคิดว่าความสุขที่ดีสุดก็คือเมื่อเราได้ทำเพื่อคนอื่น
ในขณะที่เราทำให้กับคนอื่นเนี่ยนะครับ เราจะคิดถึงตัวเราเองน้อยลง
คนเราเวลาคิดถึงตัวเองน้อยลงความทุกข์ก็จะน้อยลง